คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของความปลอดภัย
ในการเดินทางกลับต่างจังหวัดของประชาชน

มาตรการเมาแล้วขับจับยึดรถตำรวจยืนยันนะ
ปีนี้ยังใช้อยู่เหมือนเดิมไม่ได้ต้องการเพิ่มยอดนะคะ
แต่ต้องการเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนจริง
ใบสั่งรูปแบบใหม่หน้าตาเป็นยังไงวันนี้มีมาให้ดูกันนะคะ
ทีนี้อ้างไม่ได้แล้วนะว่าโอ้ไม่สะดวกไปที่โรงพักเลย
ไม่อยากไปเจอตำรวจเลยต้องไปเสียตังค์กับตำรวจ
เพราะคราวนี้คุณจ่ายได้ผ่านแอปพลิเคชัน
เป็นวันแรกค่ะที่เริ่มใช้ดังนั้นใครถูกจับถูกปรับเนี่ย
มีช่องให้ตำรวจขีดในช่องข้อหา
คือต่อไปไม่ต้องอ่านลายมือคุณตำรวจแล้ว

แล้วก็ไปจะทะเลาะกับตำรวจเรื่องข้อหาอะไรเนี่ย

แล้วก็ระบบนี้ค่ะเชื่อมต่อกับธนาคารกรุงไทย

ก็สามารถที่จะจ่ายค่าปรับได้ที่ธนาคาร
ใบสั่งแบบนี้แก้ไขปัญหาเรื่องของใบสั่งค้างจ่าย
แล้วก็การเรียกรับเงินจากประชาชนได้นะคะ

หลังจากที่ได้ใบสั่งแล้วสองวัน

เพราะว่าตำรวจเขาต้องเอาข้อมูลใบสั่งนี้
แล้วก็ใบสั่งมีอายุเจ็ดวันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
แต่บางคนบอกว่าไม่เอาไม่อยากไปจ่ายที่ตู้
ไม่อยากยุ่งยากอยากจ่ายเลยไม่ต้องรอสองวัน
ไปจ่ายได้เลยค่ะที่สถานีตำรวจนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการชำระค่าปรับผ่านทางธนาคารเนี่ย
ใครที่ถูกยึดใบขับขี่ตรงนี้ทำไม่ได้
ไม่สามารถทำได้แล้วก็ชำระค่าปรับผ่านทางธนาคารเนี่ย
มีค่าธรรมเนียมด้วย ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง บิลค่ะ